ใส่บาท ใส่บาทเสร็จไว้ก็อาตมาฝากวางไว้ก่อน ครับ
โยมนะเดี๋ยวอัตมาจะไปรับบาทตรงนู้นก่อนแล้วจะกลับมา
กลับมาครับคนมันมาขโมยอาหารพระน่ะ
ที่เขาใส่บาทแล้วทำอย่างนี้ได้ยังไง
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเขาก็ตื่นมาใส่บาทกันแบบนี้
ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับ
คือเห็นไหมท่านไม่ได้มีเด็กวัดช่วยเดินอะไรอย่างนี้
ท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวจะเดินไปรับบาทบ้านนู้นก่อนนะครับฝากไว้ก่อน
แต่ปรากฏว่า นะฮะ เนี่ยนี่คือหน้าร้านขนมหวานชื่อร้านขวัญใจนะครับ
อยู่ที่แยกสำนักงานกศนจังหวัดเลยเขตเทศบาลเมืองเลยครับ
จับภาพคนร้ายเดี๋ยวจะเป็นผู้ชายสวมเสื้อยืดสีฟ้านะกางเกงยีนขาสั้น
ปั่นจักรยานมาจอดมาแล้วมาแล้วเออ หยิบ โอ้ยหยิบไปเลย
หยิบเลยหยิบเหมือนสั่งเอาไว้เลย
เนี่ยครับแล้วเอามาใส่ในตะก้าหน้าจักรยาน
โอ้โห เนี่ยแล้วไปเลย

ไม่ใช่มัน ต้องมีป้าย บอกแบ่งปันอาหารกัน

รู้ไหมเนี่ยว่าเป็นของพระเนี่ย
นี่แหละครับอาหารทั้งหมดอย่างที่ผมนำเรียนครับ
ฝากโยมไว้ก่อนแล้วก็เดินไปรับบาทที่อื่น
เดี๋ยวกลับมาพอกลับมาอ้าวหายหมดแล้วครับ
นี่ฮะมาแล้วกลับมาคราวนี้ คนขี่กระป๋อมาก็ลงมาดู
ไหนนะของใส่บาทไหนนะหลวงพี่หลวงพี่ฝากไว้ตรงไหน
ด้านนี้หรือเปล่ามาดูมาดูด้านนี้ก็ด้าน นู้นไม่มีแล้วนะโอ้ย
ด้านนี้ก็ไม่มีหลวงพี่มันทำแม่งทำแม่

แม่หายไปหลวงพี่ต้องลงมาดูเอง
หลวงพี่วางไว้ตรงนี้เนี่ยเอาลงข้างล่างหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีหลวงพี่ลงมาเดินดูเองเลย
ค่ะเออดูกับตาแล้วก็ไม่มี
นี่ฮะอ้าวพี่สิบประพาสจันทรภากร
เป็นลูกชายของเจ้าของร้านเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
แม่ผมก็ตื่นมาใส่บาทตามปกติเหมือนทุกวันนั่นแหละนะครับ
พระจากวัดศรีวิชัยวนารามท่านก็ออกมาบินทบาทใช่ไหม
ก็ขอฝากอาหารไว้ก่อนเพราะมีญาติโยมนำอาหารมาใส่บาทเยอะเลย
กระทั่งพระรูปนี้เนี่ยกลับมาที่หน้าร้าน
อ้าวหายหายอย่างที่ผมบอก
เดินมาหยิบไปเลยเขาวางเสร็จสับจัดไว้ให้พระ
มาหยิบสะดวกในถุงเดียวกัน

แล้วก็ปั่นจักรยานออกไป

จริงคุ้นนะคนนี้
ชอบมาหาแม่แม่ก็เอาขนมหวาน

มาได้ข้อมูลว่าอันนี้ก็อาจจะต้อง

มีข้อมูลว่าอาจจะมีอาการทางจิตเวท

คราวนี้อาจจะต้องมีคนเฝ้า

แล้วถ้าพระท่านมาหรือว่า

หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นจิตเวทจริงเนี่ย
ก็หลวงพี่ก็ถือว่าโปรดสัตว์ไป